ช่วงนี้ติดตามสถานการณ์เรื่องของการเมืองกันหน่อยนะคะก็ถือว่าร้อนแรงขึ้นในแต่ละวันแต่ละวันแล้วพื้นที่เนี่ย
เปลี่ยนไปเรื่อยแล้วก็มีการขยายวงออกไปนอกเขตกรุงเทพมหานครด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็แถวแยกเกษตรก็มีข่าวมาว่าจะไปรวมตัวกันที่นั่นนะคะ
ซึ่งตอนนี้หลายคนก็เลยออกมาถามกันว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยมันเริ่มมีเหมือนกับว่าเป็นการชุมนุม

แบบนี้จะมีการขยายพวกพรกรฉุกเฉินอะไรต่างหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้ใช้เฉพาะกรุงเทพนะ
แต่ดูเหมือนว่ารัฐบาลจะมีท่าทีอ่อนลงนะไม่แน่ใจเหมือนกัน
เพราะที่รัฐสภาค่ะหัวหน้าพักแล้วก็ตัวแทนพักการเมืองทุกพักเลยนะคะ
เข้าหารือกับนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภา
วางแนวทางให้สภาผู้แทนราษฎรหาทางออกวิกฤตการเมืองณตอนนี้
โดยหลังจากการหารือเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ นายวิรัตรัตนเศรษฐ์ประธานวิปรัฐบาล
และนายสุทินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้านร่วมกันแถลงข่าวบอกว่า
ทุกฝ่ายเห็นไปในทิศทางเดียวกัน ก็คือไม่ขัดข้องที่จะให้มีการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญ
เปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายได้แสดงความคิดเห็นในการแก้ไขปัญหาของประเทศ
ส่วนประเด็นเรื่องการเร่งแก้ไขรัฐธรรมนูลตามที่กลุ่มผู้ชุมนุมเรียกร้องเนี่ย
ทางคณะกรรมธิการก็ต้องเร่งสรุปรายงานเพื่อเสนอต่อสภาภายในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่จะถึงนี้
ซึ่งกรรมาธิการจะพิจารณา หก ร่างของสสแล้ว ส่วนร่างที่ เจ็ด ของไอลอว์เนี่ยจะพยายามเร่ง
เพื่อให้นำพิจารณาร่วมกันในคราวเดียวก็ขอฝากไปยังกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะว่า
ทางสภาเองเนี่ยก็จะพยายามทำอย่างเต็มที่เหมือนกัน ค่ะ
ส่วนทำเนียบรัฐบาลค่ะคุณผู้ชมพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็ออกมาพูดถึงสถานการณ์ที่มีการชุมนุมในหลายพื้นที่นะคะว่า
รัฐบาลจะยังไม่มีการเพิ่มมาตรการต่างๆและไม่มีการขยายพื้นที่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรง
โดยรัฐบาลจะประนีประนอมให้มากที่สุด และนายกก็ยังไม่ยืนยันนะคะว่าจากนี้ไป
ตำรวจจะไม่ใช้ความรุนแรงกับกลุ่มผู้ชุมนุมเหมือนวันที่ สิบหก ตุลาคมหรือเปล่า

ขออย่าให้ มีการสร้างสถานการณ์ให้นำไปสู่จุดนั้นก็แล้ว
กันนะ ท่าทีวันนี้เหมือนจะค่อนข้างอ่อนลง แต่ อ่าพูดเบาลง แต่ว่ามันมีประเด็นร้อนแรงขึ้นมาตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ พูดเบา ลง
ก็คือประเด็นที่กอรชเนี่ยออกคำสั่งหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง
ให้ตรวจสอบและให้ระงับการออกอากาศสื่อทีวีแล้วก็สื่อออนไลน์
เรื่องนี้คนถกเถียงกันเยอะมากว่าเพราะเหตุใดมันเป็นการปิดกั้นสื่อหรือเปล่านะคะ
ซึ่งรายชื่อของสื่อทีวีและสื่อออนไลน์ที่ว่านั้นเนี่ยที่ปรากฏในเอกสารก็ประกอบไปด้วย
เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ขอเรียกร้องต่อผู้เกี่ยวข้องให้มีการใช้อำนาจและรับผิดชอบต่อสังคมอย่างเที่ยงธรรม
โพสต์ระบุบอกว่าขอบคุณเพื่อนที่เป็นห่วงและให้กำลังใจค่ะ
จนถึงขณะนี้ยังไม่มีคำสั่งใดมาทางกองบรรณาธิการ
ทางเราก็จะยังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อไปตามหลักวิชาชีพสื่อ สิทธิเสรีภาพสื่อ จรรยาบรรณ จริยธรรม และกฎหมาย